สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉัน
ดาวสุภาษราตลอดสัปดาห์นี้
เป็นช่วงวิกฤตของน้ำท่วมจากฝน
ตกหนักปลายฤดูฝนค่ะและคาดว่าหลังจาก
สัปดาห์นี้เป็นต้นไปปริมาณฝนทางตอนบนของประเทศ
จะลดลงก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวค่ะ
ตลอดสัปดาห์นี้ไทยยังคงถูกปกคลุมไปด้วยฝน
เนื่องจากร่องฝนยังคงพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและภาคอีสานตอนล่าง
บวกกับหย่อมฝนที่ปกคลุมพื้นที่ทางตอนกลางของประเทศ
อกจากนี้ยังมีลมฝนประจำฤดูที่พัดปกคลุมภาคใต้ทั้งสองฝั่งค่ะ
ช่วงนี้ขอเตือนนะคะพื้นที่ลุ่มต่ำพื้นที่ทางน้ำไหลผ่าน
ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องของไต้ฝุ่นโคอินุที่อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก
และกำลังจะเคลื่อนตัวผ่านไต้หวันในวันนี้และเข้าสู่จีนต่อไป
ย้ำนะคะไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงค่ะ
กลับมาที่บ้านเราค่ะวันนี้ฝนค่อนข้างเยอะ
เฉลี่ยของฝนร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรค่ะ
กรุงเทพมหานครฝนเยอะเช่นเดียวกันและจะเยอะแบบนี้ไปตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
ช่วงสามสัปดาห์สุดท้ายปลายฤดูฝนของปีนี้ฝนเยอะเป็นพิเศษ
ระวังน้ำท่วมส่งท้ายฤดูฝนค่ะ